ตอนผมไปไล่ตรง
เริ่มแล้ว ผมส่งแล้ว เริ่มแล้ว
มีกล้องเดินวนไป ว่าเหมือนผู้หญิง เดินแบบ ไม่มุมกล้อง ลากมา ย้อนไปทางไหน อ่าได้ได้ได้เอาไล่ถึงตรงไหนกันนะพี่จะไปต่อ
กล่องมันหล่นใช่ไหม ใช่ค่ะ อ่า
นี่มันมีปืนด้วยอะพี่ ปืนจริงเปล่ามิก็เนี่ยปืนเนี่ยค่ะ มีป่ะถือถือถือ
หยิบสถานีหนูก็ แล้วหนูก็ปิดประตู กำนึงอะ พี่ประมาณ แผง มันมี ปืนนะดิ ได้ไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ปืนปืนปืนปืน ปืนปืน คือปืน